อาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมากที่จันทบุรี
ชาวบ้านเขาทำอาชีพหาตัวต่อขายสร้างรายได้ค่ะ
คุณคะหาตัวต่อนี่ไม่ใช่ว่าเลโก้เลโก้เอามาต่อกัน

ไม่ใช่นะคะคุณไม่ได้ขายของเล่นนะคะ

ตัวต่อที่ว่าเนี่ยโอ้โหหึงแบบนี้เลย
นี่เลยที่ตะมนทัพช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
คุณกฤษดาวาปีโกทำอาชีพเข้าป่าหาตีรังต่อ
เพื่อนำไปขายสร้างรายได้
ทำอาชีพนี้มาสามปีแล้วนะคะ
รังตัวต่อเนี่ยหารับประทานได้เพียงแค่ปีละครั้งเดียวนะคุณ
คือตั้งแต่ในช่วงเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษาเนี่ยในช่วงนี้
หลังจากนั้นเขาบอกว่าจะหมดฤดูการหารังต่อแล้วนะคะ

เนี่ย ขนลุกอะ

อันตรายนะคะคุณการเตรียมตัวเข้าตีรังต่อเขาต้องสวมชุดป้องกัน
คุณดูนี่ได้แล้วเห็นไหมเขาสวมชุดป้องกันนะ
ที่สวมเนี่ยจะทำจากผ้ายางอย่างหนาแล้วก็จะมีการติดพัดลมระบายความร้อน

ใช่มันร้อนค่ะมันร้อนมากนะคะและก็เนี่ยค่ะจะต้องมีคนช่วยใส่
คุณธนงเนี่ยเขาจะเป็นคนช่วยใส่นะคะเห็นไหม
แล้วก็จะมีแบบคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพลาดอะมันจะมีรูที่ตอบหลุดเข้าไปได้

ใส่แบบอย่างมิดชิดไม่ให้มีรูเลย

คุณกฤษดากับคุณธนงเขาสาธิตการตีรังต่อ
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะเอารังต่อออกมาได้
ตัวต่อเนี่ยนะที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นตัวอ่อน
ตัวอ่อนเนี่ยก่อนจะนำไปขายต้องเอามาบรรจุใส่ถุง

ก่อนที่จะไปส่งจำหน่าย

กิโลกรัมละ เจ็ดถึงแปดร้อย บาท

และถ้าหากขายส่งแบบต่างจังหวัดไปนะราคาก็จะสูงขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าร้อยบาทเลย

ใช่คือเขาต้องเอาออกมาแล้วก็แพ็คแล้วก็ฟีดแช่แข็ง

ตัวอ่อนต่อนะคะรับประทานแบบสดได้
เพราะรสชาติมันจะหวานมันที่เขาบอกนะ
แต่ลูกค้าประจำที่ซื้อไปเนี่ยเขาจะไปนึ่งค่ะ
แล้วก็เอาไปปรุงเอาไปเป็นเมนูเป็นผัดกะเพราไปทอดไปอะไรก็ได้แล้วแต่เลย

เขามีความเชื่อกันอย่างนี้น้องใบตองคุณชิสาไอ้ตัวสดเนี่ยเอาไปดองเหล้า เอาพูดตรงๆจริง
ไปดองเหล้ากันก็เยอะแล้วเวลาจะดื่มกินอะ
ดื่มน้ำมันอย่างเดียวไม่ พอเ อาตัวมาแล้วก็หย่อนใส่ปาก เอาตัวด้วย กึ๊บ

ไม่รู้เหมือนเอากับดองเหล้าอะมันเดินไม่ตรงไง เออเป็นยาโดบอะ เป็นยาโดบอะ